ได้ครับได้ไล่ อุ้ย
อุ้ยเอาตลอดมาก แอลลี่ แอลลี่ไหนแอล
เอ อ เออ เพราะเขาเป็นนักแสดงที่มากความสามารถ เธอแย่งเรา
ว่าเขาก็เป็น senior ในวงการ

นักแสดงรุ่นใหญ่
เซอร์เซอร์ ผมเป็นแอนตวนเดอซังเต็กซูเปอรี
นักเขียน

อ่า Little Prince ทางนู้นก่อนได้ไหมคะ
ก่อนไหม คะ โอ้โห ย้ายกลับมาฝั่งนี้
กอสลิงแล้วกันครับ ผมโดยโอ
อยากเล่นเรื่อง Drive มากเลยอยาก อะ
หนูอยากเป็น นาตาลีพอร์ตแมนค่ะ โอ้โห
ฉัตรหนูจะเข้ามือถือไหม นิกกี้หนู

เข้าไปไม่ได้แฟน ตัวเอง อ๋อเอ อ เออ ว่าเ ออ อันนี้ต้อง ใช้หน้าจร เขามา ว่ะ ค่ะ

เราก่อนคราวนี้

ดิวี่ฟินแจ็คแบล็กใน School of Rock
เออว่ะอยากอยากเป็นตัวละครนี้ว่ะ
เจอปัญหาใดๆเข้ามาเผชิญมันก็สามารถใช้ความเฉือน
เพราะมันผ่านไปได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย เป็น

มาหมดเลยเหรอ คนนั้นชื่อ

นเหรอ เอเรนเยเกอร์ เออ มิคาสะ

เราขอเป็น low cost cosplay

หนูอยากเป็นใต้เตียงดารา หนูจะได้รู้เรื่องของ

โอ้โหสมกับปันปันมาก
แซ่บ ปาน มันปานถ้า
ปันเป็นใต้เตียงฉันเป็นเจ๊มอยร้อยแปด

ว

หนูอยากเป็นแบบสัญชาติแบบ Caucasian หน่อยๆ

ตอนนี้ เรารู้สึกยังไงอะไรเงี้ย คล้ายๆเรา

ผม อยากเป็นชาวแอฟริกันครับ
รู้สึกว่า body เขาแข็งแรงดี
อยากลองเป็นนักกีฬาอะไรสักอย่างดู

เราอยากเป็นเจ้าของโรงหนัง

รู้สึกว่าถ้ามี power ระดับนั้น
เราอาจจะช่วยทำให้วงการหนังมันดีขึ้นได้

หนูอยากลองเป็นหมอดูค่ะ
เพราะอยากรู้ว่าเวลาที่เขาแบบช่วยชีวิตคนได้อย่างเงี้ยเขารู้

เราอยากเป็นแมวแมวดำที่เราเคยเลี้ยงไว้

ไปไหนไง แมวมันหนีเนาะแมวแมวไม่เคยอยู่บ้านเลย

อืม ปลาชอบว่ายน้ำทะเลอันกว้างใหญ่เหมือน
แบบฟรี ดูเออมันดูมี freedom มาก
หรือว่าดูคุณเดชเลย

เป็นยังไง เป็นยังไงบ้าง ดีครับพี่

ตื่นเช้าหน่อยแต่ว่าระหว่างกองที่ทุกคนกำลังเคร่งเครียดกันเนอะ

เนอะอยาก อยากใช้ แรง อยากใช้ แรง แต่ ว่าไม่ได้ ชอบใช้แรง นะเนี่ย อยาก ใช้ แรง

ได้พบนักแสดงชั้นนำ

นี่คือแค่ที่เห็นแต่จริงๆ แล้ว แค่ ส่วนหนึ่งจริงๆแล้ว

ก็อยากจะให้ไปดูกัน จะเป็นอีกหนังอีกมิติ
หนึ่งที่ไม่เคยได้ดูมาก่อนแน่นอน
ขอบคุณครับ